หาของกินอร่อยให้คลายเครียดกันดีกว่า
บอกเลยว่าใครชอบอะไรเย็นแล้วก็ต้องร้านนี้
เป็นบิงซูแบบไทย
รสชาติหน้าตามันเป็นยังไงติดตามพร้อมกันใน

เย็นฉ่ำชื่นใจ ซาดเสียวฟันรอแล้ว
น่ากินน่าทานนะ เนี่ยชำว้าวแบบเกาหลี ค่ะ
แต่อร่อยมีท็อปปิ้งแบบไทย นี่เลย
ร้านนี้ฮะคากิโคริบิงซูนมสด
ที่งานสยามคารวาลสวนรถไฟ

ผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้ววัยลงวัยรุ่นชอบไปเดินกัน
คุณผู้ชมฮะใครที่ชอบทานบิงซูนมสด
แล้วก็ลองที่ร้านนี้ดูเขาบอกว่าตัวน้ำแข็ง

ท็อปปิ้งมีมากมายให้เลือกสรร
เยลลี่ไหมวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยคอนเฟล็ก

ใส่หมดเลยได้ไหมเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
และที่สำคัญต้องขอนมเนี่ยนะเยอะ
เขาบอกว่าถ้วยหนึ่งราคานะถ้าหากว่าใส่ไปสี่อย่างเนี่ยหกสิบ

ใครอยากไปลองความอร่อยฉ่ำว้าแบบนี้ก็ไปกันได้นะ
ที่งานสยามคารวาลสวนรถไฟ
งานนี้มีตั้งแต่วันที่สิบจนถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้เหรอ

เห็นบอกว่ามีจนถึงวันนี้นะ
ติดตามกันไปแบบยาวเพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ รีบไป เฮ้ย ทัน ทัน ตาย อ่านช้าไปวัน นี้วันสุดท้ายแต่ยังมีเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะห้าม
โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มไปก็ได้นะจ๊ะยังไงขอขอบคุณภาพนี้ด้วย
ไปรีวิวมาให้เรา คุณแสงออกปาก
โอ้โหต้องอร่อยมากแน่นอน ใช่ตอนนี้บ่ายสามมีเวลาอีกหก เจ็ด แปด แปดชั่วโมงค่ะ
ครับ ค่ะไปอิ่มอร่อยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ